เพราะว่าเมื่อวานนี้นะคะนอกจากให้สัมภาษณ์กับสื่อแล้วนะคะ
เรื่องที่บอกว่ามีคนไปแอบส่องนะคะในห้องน้ำ
เพราะว่าจะมาต้องการพิสูจน์ว่ามันใหญ่จริงหรือเปล่า

เมื่อวานนี้นะคะก็จำได้ไหมที่นางเคยลื่นล้มอะ

ห้างนึงแล้วนางก็บอกว่าถ้าเห็นภาพวงจรปิด
จะรู้เลยว่าของของนางช่วยพยุงนางขึ้นมาจริง
ใช่นะคะเจ้าของห้างใจดีส่งคลิปนั้นให้คุณแน็ก
เป็นเสียงภาคเขาประกอบไปนะคะไปฟังเลยค่ะ
และนี่ก็คือจังหวะที่เขาตกกระแทกบันไดโอ้โห และนี่ก็คือ อ้างว่านะคะเห็นไหมคะตอนที่จังหวะล้ม

แต่มันมีบางอย่างที่ช่วยพยุงเขาไว้

ที่บอกว่ามีคนพยายามไปส่องตามห้องน้ำ
เพื่อมาจะวัดว่าของเขามันใหญ่จริงหรือเปล่า
นางถึงขั้นร้องไห้เลยนะคะไปฟังสัมภาษณ์กันเลยดีกว่า
อ่า

เหมือนคนพยายามจะ ผมกัน

เดินไม่สะดวกกันอะไรอย่างนี้

อะไรมันจะวาระแห่งชาติขนาดนั้น

ไม่ใช่อะไรนะอนันดาเมื่อวานเนี่ยไปออกงาน

ถ้าเป็นเรื่องของแน็กเนี่ย

นี่ใครเอามาเล่าดิฉันอยากรู้จริง แจ๊กกะลีนเองอะไปฟังเลยค่ะอนันดาสู้ไหมจ๊ะ

คือเรียกเรียกน้องแน็กว่าไอ้หลาง

อาจจะใหญ่อย่างที่เขาว่าก็ได้